จากเรื่องของสิทธิประโยชน์หรือว่าค่าธรรมเนียมในการไปใช้บริการบัตรรูปแบบต่างแล้วนะครับ
ความปลอดภัยของระบบเรื่องของการใช้บัตรนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ
ที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นหันไปใช้เรื่องของบัตรแทนเงินสดมากขึ้นนะครับ
เป็นการรองรับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการจะเปลี่ยนสังคมจากเงินสด
เป็นเรื่องของสังคมไร้เงินสด
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
กำลังจะกลายเป็นที่รู้จักของผู้ใช้บริการทางการเงิน เหมือนที่หลายคนคุ้นชินกับคำว่าวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ด
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายระบบชำระเงินใหม่
เพื่อรองรับการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทย
ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามผลักดันให้มีเรื่องระบบชำระเงินในประเทศเกิดขึ้น

การใช้บัตรเดบิตนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆ

ก็ควรจะมีการดำเนินการเฉพาะในประเทศ
อันนี้เป็นเกณฑ์เรียกว่าเป็นตัวกฎหมายที่ออกมา
ก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้ง
ระบบชำระเงินในประเทศภายใต้เครือข่าย
ที่เราเริ่มจะคุ้นหูกันมากขึ้นนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายการชำระเงินระดับโลก
และมีฐานลูกค้าบัตรเดบิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ทำให้ผู้ใช้บัตรสามารถนำไปใช้จ่ายได้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มความปลอดภัยสูงสุด
หรือการเพิ่มรหัสการกดเงินโอนจ่ายเป็นเลขหกหลักด้วยกัน
โดยความปลอดภัยและความสะดวกจะช่วยกระตุ้นให้คนไทย
ชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ลดการใช้ธนบัตรและเหรียญ

จะเห็นว่าเราเองเท่านั้นที่สามารถจะ ใช้แล้วก็จำมันได้
นอกจากสิทธิประโยชน์ลดแลกแจกแถม

ยังถูกกว่าระบบการชำระเงินอื่นด้วย
สำหรับธนาคารกรุงเทพได้เปิดให้บริการทำบัตรเดบิต
โดยมีผู้สมัครที่ใช้บริการระบบนี้แล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคน

ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน